พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
สอสอบัญชีรายชื่อของพัก

วันนี้ท่านเสรีพิสุทธิ์ออกมาบอกว่า

ควรจะยกมือโหวตนายกให้กับพักเพื่อไทยเขา

ก็ที่ผ่านมาพักเพื่อไทยเนี่ย
เขาเคยยกมือโหวตนายก

ทั้งครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองตอนที่ถกกันเรื่องข้อ

ไม่มีหายสักคนนึงไม่มีแตกแถว

การโหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเขา

เพื่อจะตอบแทนบุญคุณกันบ้าง

ถามดิฉันเหรอคะ

คุณรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคก้าวไกล ค่ะ

ที่ท่านเสรีพิสุทธิ์ออกมาพูดแบบนี้เนี่ย
ว่าพักเก้าไกลต้องตอบแทนบุญคุณ

การทำงานทางการเมืองเนี่ย

ถ้าพักก้าวไกลจะเป็นหนี้บุญคุณ
เป็นหนี้บุญคุณประชาชนเท่านั้น

ก้าวไกลก็ยอมมาแล้วทุกอย่างนะ

ยอมแล้วยอมอยู่แล้วต้องยอมต่อหรือ
เอ้าลองฟังดูฮะ

ก้าวไกลเป็นคนจัดเพื่อไทยเขาก็ลงให้

คุณจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้เหรอ

อะไรก็แล้วแต่ก็ลงให้เขาก็หมดเรื่อง

สิ่งที่ก้าวไกลจะได้ก็คือว่า

เป็นฝ่ายค้านก็ยังลงให้ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นจะทำให้การเลือกตั้งข้างหน้าของก้าวไกล
ได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นอีก
ก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านไปตลอด
สภาชุดนี้ที่ไหนเล่า ใช่ไหมฮะ
รับรองสนับสนุนเขาไปลงคะแนนเสียงเขาไปก่อน
เดี๋ยวสามเดือนสี่เดือนน่ะหัวหน้ารัฐบาลเขาก็ปรับ
ปรับรัฐมนตรีได้เอาพรรคนู้นออกเอาก้าวไกลเข้าไปได้
เพราะฉะนั้นก็ชี้ทางสว่างให้ก้าวไกลนะ
พูดกันเรื่องบุญคุณเนี่ยพวกผมมายืนอยู่ตรงนี้
ประชาชน สิบสี่ ล้านคนน่าจะมีบุญคุณมากที่สุด
แต่ว่าการทำหน้าที่สสเนี่ย
มันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของเรามีบุญคุณติดค้างกับพรรคการเมืองไหน

ไอ้ที่เรายอมยอมกันทั้งหลายเนี่ยไม่บุญคุณมหาศาลเหรอฮะ
คือโอ้ยพวกผมนี่ยอมเยอะมากนะ
ยอมแล้วยอมต่อ แล้วก็จะยอมต่อไป
เออยอมแล้วยอมอีกยอมต่อใช่ไหมคือพวกผมยอมมาถ้าเกิดนับกันเป็นบุญคุณนี่
ลค่าบุญคุณของพวกผมนี่มหาศาลมากเลยนะ ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องของบุญคุณมันเป็นเรื่องของการทำหน้าที่ อ้าวนี่แหละฮะทีนี้เนี่ยให้ดู สูตรกันอีกหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน นะอย่างที่เขา ค่ะ
พูดกันอยู่ว่าเป็นสูตรก้าวไกลและสูตรไม่มีสองลุงอะ ถ้าในความหมายของพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ก็คือเพื่อไทยเนี่ย เขาได้สองร้อยหกสิบหก อ่านี่นี่นี่
เสียงเนี่ยต้องไปง้อเสียงสวอีกเยอะเลยกว่าจะถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าโหวตนายกเนี่ยขาดอีกหนึ่งร้อยเก้าเสียงอะ ค่ะ แต่ ก้าวไกลคุณก็โหวตให้เขาหน่อยสิหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ยเขาอุตส่าห์โหวตให้คุณตอนโหวตคุณพิธา

ผ่านเลยใช่ไหมเป็นนายกเลยนะ
ผ่านฉลุยแบบว่าสวสองร้อยห้าสิบคนจะไม่เห็นชอบก็ไม่มีผลเอางี้ดีกว่า
อ่าก็เหมือนกับเป็นการตอบแทนบุญคุณเขาหน่อย
แต่คุณโรมคุณรังสิมันโรมบอกจะมาตอบแทนบุญคุณอะไร
ผมยอมแล้วยอมอีกยอมเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ย

บุญคุณของพักเก้าไกลก็คือบุญคุณของประชาชนเท่านั้น

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ท่าทีจากนี้ไปเนี่ยถามว่าจะไปอยู่ฝั่งไหนอย่างไร

รัฐบาลข้าวต้มมัดแยกจากกันซะแล้ว
พลหน่วยเสรีพิสุทธิ์ยืนยันว่าอยู่ร่วมกับพักเพื่อไทยนะฮะ
พักก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านก็ถือว่าก็
ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่ทางพักเพื่อไทยเขาจะไปจัดคั่วรัฐบาลใหม่
ก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องทางการเมืองที่คงจะต้องคอยแนะนำกันต่อไป
ส่วนจุดยืนของพักเสรีรวมไทย
ขอยืนยันว่าไอ้เรื่องที่ว่าจะไม่เอาพระเด็จการไม่ต่อ
ไม่คั่วอำนาจพระเด็จการอะไรพวกนี้
ก็คือไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หัวหน้าคณะคอสชคนเดียว
เนื่องจากเป็นผู้ที่ทำรัฐประหาร
แต่ถ้านี่บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
พลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า

เพราะบิ๊กป้อมไม่ใช่ผู้ร่วมทำรัฐประหาร
เป็นแค่คนที่ถูกเชิญมาร่วมงาน
กับทางพลเอกประยุทธ์จึงไม่ขัดข้องหากรัฐบาลใหม่จะมีพลเอกประวิตรมาร่วมด้วย
หรือแม้กระทั่งพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไม่ขัดข้อง
ขัดข้องแค่ปอเดียว อีกสองปอป้าเสรีบอกไม่มีปัญหา ค่ะ
หรือคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็ไม่มีปัญหา
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ก็มีปัญหาหากมาร่วมมือกันเพื่อเดินหน้าประเทศไทย ค่ะผมก็แนะ ทั้งก้าวไกล
เพื่อไทยไปแล้วนะว่าตอนนี้คุณประยุทธ์ก็ลาออกไปแล้ว ถูกไหมไม่มีลุงประยุทธ์แล้ว บอกไม่มีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราก็ลุงมันไปแล้วอะ ก็เหลือแต่พรรคพรรคก็ไม่ใช่คนปฏิ
วัด แล้วทำไมจะจะต้องแข็งตัวจนกระทั่งร่วมกับพรรค

นะถ้าให้ผมเป็นคนตัดสินใจ
ไม่ว่าผมจะอยู่ก้าวไกลผมอยู่เพื่อไทยนะร่วมได้
เพราะไม่ไม่มีลุงจริงๆถูกไหม ไทยเขาจัด อ่า

นี่ท่านผู้ชม อันนี้หนึ่งเสียงนะ
ที่เขาบอกเขาจะไปอยู่กับทางเพื่อไทยแน่

ทีนี้มันมีกรณีที่กลุ่มมวลชน

เมื่อวานนี้ที่ที่ทำการพักเพื่อไทย
เนี่ยขอแยกทางกับทางก้าวไกลเนี่ยจากขบวนขันหมาก

บอกนี่คือเรื่องที่ผิดกฎหมายนะ

สงสารไปถึงผู้ปกครองของกลุ่มเด็ก

โอ้โห ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่ายังไงนะ เดี๋ยวลองไปฟังนะ อืมแรงอยู่ ไอ้พวกนั้นเดี๋ยวดำเนิน
คดีก็เจ็ดปี นะ เดี๋ยวหาว่าพี่เสรีไม่บอกนะบรรดาม็อบทั้งหลายจะทำอะไรต้องคิดให้เป็น นะแล้วก็
แล้วก็เดินสะบัดก้น ผมเห็นแล้วมัน ทุเรศ โดยเฉพาะเอาพูดเลย

แม่เขาเนี่ยเข้าใจปัญหา

ถ้าเป็นลูกผมผมไม่เอาหรอก นี่เป็นสิ่งที่ พล
เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพูดเอาไว้ในวันนี้นะครับ ค่ะ คนพูดถึง

แปลว่า ก้าวไกลเนี่ย
เป็นหนี้บุญคุณประชาชน สิบสี่ ล้านคน สิบสี่ ล้านเสียง

ก็เลยบอกแบบนี้ค่ะว่า ก้าวไกล

ยังไม่มีข้อสรุปว่าจะโหวตหรือไม่โหวตให้

แคนดิเดตนายกจากเพื่อไทย

ก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเข้มข้น
และสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งด้วย
เลยขอใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบก่อน

ก้าวไกลไม่ต้องไปยกมือโหวตให้คุณเศรษฐาหรอกเนี่ย

ก็เป็นสิทธิ์ของคุณชูวิทย์ที่เขาจะนำเสนอได้
แต่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้หยิบยกข้อเสนอของคุณชูวิทย์หรือของใครมาคุยกันในพัก
คุณโรมบอกว่าก้าวไกลพร้อมจะรับฟังพี่น้องประชาชนทุกเรื่องก็เดี๋ยวจะพิจารณาควบคู่กันไป
แต่เอาอย่างนี้เอาสิ่งที่ผมยืนยันได้วันนี้ดีกว่าไหม
สิ่งที่ผมและพักเก้าไกลยืนยันได้ในวันนี้และเป็นมติของพรรคแน่นอนก็คือ คืออะไร
ปิดสวิตช์สามปออยู่แล้ว ถูกต้อง ยังไม่มีข้อสรุปเมื่อวานก็มีการพูดคุยกันนะครับก็เปิดให้ที่ประชุมได้แสดงความคิดเห็น แต่ทางท่านเลขาธิการนะครับคุณชัยธวัฒน์เนี่ย ก็ขอว่าอย่าเพิ่งมีข้อสรุปนะครับ เอ่อเข้าใจว่า
เหตุการณ์มันค่อนข้างปุบปับนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณกันอย่างรอบคอบ ก็เลยยังไม่
มีข้อสรุปอะไร จริงๆก็กำหนดการเดิมก็คือจะต้องมีข้อสรุปวันนี้พรรคก้าวไกลไม่โหวตให้ลุงอยู่แล้วครับ ไม